ที่จะเอาไปเปลี่ยนขาเทียมของตัวเองเนี่ยคุณพ่อคิดว่าจะหาได้ไหมฮะ
ก็คงจะลำบากแล้วครับกะว่าจะได้แต่ก็ถึงเวลาแล้วก็ไม่เหลือพอที่จะซื้อได้ครับ
ระหว่างถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งที่จะได้ขาเทียม กับปากท้องคนในบ้าน
พ่อเลือกจ่ายอะไรก่อน เลือกจ่ายปากท้องคนในบ้านก่อนครับ
คุณตามีหนี้อยู่เท่าไหร่จ๊ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงได้เป็นหนี้อะคะ สองแสนสามครับ
น้ำท่วม ต้นข้าวไม่ขึ้นเน่าไปกับน้ำก็คือเงินทั้งหมดที่กู้มาศูนย์เปล่า
มันก็จมไป ข้อยสิเฮ็ดให้สู้ๆข้อยสิเฮ็ดให้ได้ หนูสิเฮ็ดเพื่อพ่อเด้อ อืม
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
กล่าวคำว่าสวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่ตอนนี้นะครับ
ทุกวันเวลาดีแบบนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เป็นเวลาของรายการเกมโชว์หนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับ
ผู้แข่งขันของเราไม่จำเป็นจะต้องร้องดีไม่จำเป็นจะต้องร้องเพราะ
แค่ร้องให้ครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องหมดรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ง่ายแบบนี้ กันมาหลายปีแล้วนะฮะ
แล้วตอนนี้เราก็เปิดโอกาสให้เป็นนักสู้ชีวิตที่มีอายุน้อยกันบ้างนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
สี่ปีที่แล้วที่เรา เริ่มผลิตรายการนี้นะคะ

ครบรอบสี่ปีของรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ
ก็ขออนุญาตนะให้คุณป่าอวยพรให้กับคุณผู้ชมแล้วกัน
ครับก็เห็นหน้าเห็นตากันมานะครับ

ก็เราจะพร้อมทำหน้าที่นะครับ
ช่วยเหลือผลักดันแล้วก็เป็นแรงใจให้กับนักสู้ชีวิตและผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศกันต่อไปนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็รายการของเราด้วยนะครับ

ขอบคุณมากครับ
ดีใจจังเลยโอ้โหเผลอแป๊บเดียวสี่ปีแล้ว

หยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ
คิดดูดิฮะสี่ปีคุณผู้ชม
จะมีนักสู้ชีวิต
หมุนเวียนเปลี่ยนกันมาสักกี่ร้อยคน

พร้อมจะพยุงคนที่อยู่รากย่า

เติบโตขึ้นมีครอบครัวที่แข็งแรงค่ะ

โอ้โหครอบครัวนี้พูดถึงความแข็งแรงนะคะ

จากผู้เข้าแข่งขันตัวน้อยของเรา
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ

หนูชื่อเด็กหญิงภาวิดา นามสกุลราชาวงศ์
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องวิ อายุสิบปี
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันหกคนค่ะ
หนึ่งพ่อชื่อว่าคำค่ะ
พ่อเกิดอุบัติเหตุค่ะขาขาดไปครึ่งนึงค่ะ

บางครั้งก็แพ็คของแบกปูนบางครั้งก็แบกเหล็ก

ตอนขับรถมันก็ต้องยืนมันไม่มีเบาะนั่งค่ะ
ผมพิการขาสาเหตุจากอุบัติเหตุกลางถนนครับ
ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วครับ
ตอนนี้ใส่ขาปลอมขาปลอมนี้มีอายุแปดเก้าปีแล้วครับ
มันหักมันพังน็อตอะไรมันก็สึก
พื้นเท้ามันก็สึกหมดแล้วครับ
บางครั้งก็เอารองเท้าของลูกมาทำพื้นแทน

คนที่สองคือแม่หนูเองชื่อว่าน้อยค่ะ
แม่ไม่มีแขนเป็นมาแต่กำเนิดเลยค่ะ
แม่หนูเป็นแคชเชียร์ที่ร้านขายของ
มีหน้าที่จัดของแล้วก็คิดตังค่ะ

ก่อนที่จะมาทำงานตรงนี้แม่หนูเคยไปเย็บผ้าด้วยค่ะ
แม่หนูขยันกลับบ้านก็ตรงเวลาค่ะ

ถึงแม่จะไม่มีแขนแต่แม่ก็สู้ชีวิตเพื่อหนูแล้วก็น้องค่ะ
เวลาถามน้องวินะคะว่าอายเพื่อนไหมมีพ่อพิการแม่พิการ

ได้ยินจากปากลูกก็รู้สึกว่า ปลื้มใจค่ะ
ที่ลูกแบบยอมรับในตัวเราได้
คนที่สามคือยายของหนูค่ะ ชื่อว่าเคค่ะ

เวลาที่หนูจะคุยกับยายหนูก็จะได้สะกิดยายก่อน
จะต้องชี้แล้วก็ให้เราทำปากเอา

เพราะว่ายายดูแลหนูตั้งแต่แปดเดือนที่แม่ไปทำงานเนี่ยค่ะ
คนที่สี่ค่ะ คือตาของหนูเองค่ะ

อาการก็คือเดินไปแค่หน้าบ้านอย่างนี้ค่ะ

คนที่หกคือน้องชายของหนูเองค่ะ
ชื่อว่าน้องไทเกอร์อายุสองปีค่ะ
น้องไทเกอร์ไม่ใช่น้องแท้ๆของหนูค่ะ

พ่อแม่เขาไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ

ชอบเลี้ยงน้องไม่ค่อยไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนอะไรกับเขา
พอเลิกเรียนเขาก็กลับมาเลี้ยงน้องเลยครับ
เราก็พิการแฟนก็พิการครับ

ก็ได้น้องวิช่วยคอยดูแลน้องเล็กทำอะไรอะไร

เวลาเลิกเรียนเขาจะต้องรีบกลับบ้าน

แล้วได้อะไรก็รีบกลับมาเอามาให้น้องกิน

กลับมาถึงบ้านทำกับข้าวปัดกวาดเช็ดถูบ้าน
เสื้อผ้าชุดนักเรียนเขาก็ซักเองรีดเองนะคะ
ขวบนะคะภาระหนักมากเลยค่ะ
เราเคยอดข้าววันหนึ่งกี่มื้อ
ประมาณสองมื้อค่ะ

เพราะว่าทางบ้านไม่มีค่ะ
ถ้ามีไข่อย่างนี้หนูก็ไม่กินค่ะเอาให้น้องหรือตายายกินค่ะ
วันหนึ่งสองมื้อเนี่ยเป็นบ่อยไหม?

ไม่ค่อยปล่อยค่ะเพราะว่าคุณครูยื่นมือมาช่วย

ถ้าไม่มีกับข้าวจากคุณครูก็น่าจะบ่อยกว่านี้

คิดบ่ออกสิบอกใจยังไง
แนมเบิ่งไกลอ้ายคือเป็นลายต่าง
เปลี่ยนไปนอกใจนาง
ฉีกหัวใจดวงนี้ขาดเคิง
ได้ครับ ครับ

เพื่อทดแทนแขนและขาให้พ่อแม่

สวัสดีครับ ค่ะ

ต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ค่ะวันนี้มาแบบธรรมแมงเลยนะ

มากับคุณพ่อคำคุณแม่น้อยนะคะ

แล้วก็ตามันนะคะแล้วก็คุณครูอ๋อยนะคะ

ก็ ทั้งสี่ท่านนะครับก็เป็นครอบครัวของน้องวินะครับ
ส่วนคุณครูอ๋อยนี่ก็เป็นคุณครูที่โรงเรียน
ก็มีน้ำใจนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับน้องวิเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี

แต่ว่าเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนในการร้องเพลงนะคะ

ทางด้านหน้าก็ดูปกตินะครับคุณผู้ชม
แต่ถ้าลองให้น้องวิเขาหันหลังนิดนึง

หลังนี้ได้รับการผูกรวบไว้เยอะแยะมากเลย
ปีคะมันเกิดอะไรขึ้นกับกางเกงภาระเรา

นานแล้วค่ะตั้งแต่ปสองค่ะ

สี่ค่ะ โอ้โห ย่างเสียมาสองปีแล้ว
เราใส่ชุดนี้มากี่ปีแล้ว

แล้วทีนี้เราอยู่กับยางเสียยังไงบ้าง
ตอนหนูเล่นกีฬาหนูก็จับกางเกงหนูก็วิ่งไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะจับกางเกงมือนึง

ค่ะอย่างนี้แล้วก็วิ่ง

แล้วทำเอาขาหนีบไปอย่างนี้

ไหม ไม่เคยค่ะ แล้วเรา

คือชั่วโมงพละนี่ต้องอยู่อย่างนี้ตลอด

แรมปี คุณครูมาตอนนี้
คุณ นิดนึงเลย ก็

หนูเห็นแม่ตอนแม่
ผ้าหนูก็เลยขอแม่

ก็ใช้ขยี้หัวก่อน
ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ซักผ้า
ค่ะแล้วก็ ค่ะ โอ้นี่เสื้อผ้า

ช่วยตัวเองซักเสื้อผ้านักเรียน

น้องร้องเพลงไปด้วยทำ

แล้วทำกับข้าวอะไรอะคะวิ
น้องหนูก็จะกินข้าวต้มแล้วก็ไข่เจียวค่ะ
ค่ะแล้วอย่างของพ่อของแม่ล่ะเราทำอะไรพ่อแม่กิน
ยายก็จะทำหนูเป็นลูกมือของยายค่ะ
ยายก็จะทำหนูก็ยายก็ไปเอานู่นไปเอานี่

เราสื่อสารกันบางทีวิอาจจะไม่ถนัดกลางใช่ไหม
ถ้าคุยอีสานจะม่วนกว่านี้ถูกป่ะ

คุณครูอ๋อย รู้จักกับน้องวิเข้ามากี่ปีแล้วครับ

แต่พอปีนี้คือเขา

ทางโรงเรียนก็บอกว่ามาฝึกกับคุณครูนะ

เขาก็มาสัมผัสที่ห้องดนตรีนะคะ
เวลาว่างเขาก็เล่าเรื่องครอบครัวเขาให้ฟัง ค่ะ
ก็ฟังว่าเด็กคนนี้เขาพูดจริงหรือเปล่า
คุณครูก็เลยเริ่มสังเกต

พ่อบอกว่าเอ้าวันนี้มีการบ้านไหมเอามา

เป็นห่วงน้องอ้าวตายายก็เลี้ยงอยู่

ยายหูไม่ดีเดี๋ยวน้องเดินไป

แทนที่เขาจะไปเล่นกับเด็กตอนเลิก

อะไรที่สิ่งไหนที่คุณสังเกตอยู่ว่า
อะไรที่ไม่อนุญาตไม่บอกไม่ให้

แล้วทีนี้เวลาคุณครูนั่งคุณครูแล้วเขาจะ

ช่างเจรจาและช่างเอาใจเป็นห่วงใย

ไปทำงานเลิกกี่ทุ่มลูกสี่ทุ่มบางครั้งอะ ค่ะ
คุณครูมีเรื่องประทับใจอะไรในน้องวิบ้างคะ

เขาจะตรงต่อเวลาค่ะเขาจะตรงเลย

โทรไปถามคุณครูประจำชั้นเขา

น้องวิกำลังทำการบ้านกำลังนั่งอ่านหนังสือกับในห้อง
ไม่เคยเห็นว่าไปเล่นกับเพื่อนนะคะ

วิถ้าเรารักษามาตรฐานไว้นะ

ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ครับ
ก็ฟังเรื่องราวของน้องวิเข้ามาเยอะ
คุณพ่อฮะคิดว่าน้องวิเขาภาระเยอะไปไหมครับ
ก็เยอะกว่าเด็กปกติ
หรือเด็กที่เขามีเพียบพร้อมอะไรอยู่ครับ

แต่ทำไงได้เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ

เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลคนในครอบครัว
ซักผ้าหุงข้าวเก็บบ้านดูแลน้อง
ในวัยเราแน่นอนเราก็ต้องอยากแบบไปสนุกสนานกับเพื่อน

เพราะว่าหนูก็ไม่ ออกไปเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าแถวนั้นไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ
ก็เลยอยู่กับน้องเล่นกับน้องอย่างนี้ค่ะ

แล้วเวลาไปโรงเรียนล่ะต้องแบบต้องรีบกลับอย่างนี้
คนอื่นเขายังเล่นกันอยู่เลยที่โรงเรียน

ไม่ค่ะเขาเล่นกันอยู่โรงเรียนค่ะ

แล้วเราไม่ค่อยได้เล่นเขาว่าไงบ้าง

หนูก็บอกว่าไปดูแลน้องเดี๋ยวน้องอยู่กับตากับยาย
เดี๋ยวกลัวน้องเกิดอุบัติเหตุ
เวลาเล่นกับเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรกัน ในเด็กยุควิ
เล่นซองจดหมายค่ะ

แล้วก็แม่บ้านแล้วก็ยางค่ะ

อ๋อเขาเรียกซองจดหมายเหรอแล้วมีอะไรอีกนะ

กีฬาพวกนี้ยังอยู่นะโอเคสนุกอะ
ไม่ทันเด็กมีแต่นี่
ถ้าผู้ชายก็ป๊าบนี่ลูกข่างลูกข่าง

เดี๋ยวเธอร้องเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดีดเล่นซองจดหมาย
นี่ฉันชอบ

ใช่พอกระโดดได้ปุ๊บนับแล้วก็เป็นบ้านของเรา
ถ้าเธอไม่จ่ายค่าผ่านเธอก็ต้องกระโดดข้ามบ้านเราไปถูกป่ะ

เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องวินะครับ
เผื่อว่าใครที่ไม่ได้ทันในคราวที่แล้วจะได้ทราบเรื่องราวของน้องวิ
ตอนนี้น้องวิทำไปได้แล้วนะครับร้องไปแล้วสองเพลง

เทียมคุณพ่อจากการสอบถามแล้วอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะนี่เพลงที่จะถึงนี่แหละครับเพลงที่สามเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าทำเพลงนี้ผ่าน ซื้อขาเทียมให้คุณพ่อได้แล้ว
แล้วก็ยังเหลือเงินอีกนะครับแต่ถ้าจะให้ดีไปให้ถึงเพลงที่หกเลย

มาถึงเพลงนี้กันแล้วนะครับเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม
ระหว่างที่ฟังอินโทรเพลงก็ส่งสายตาไปหาคุณครูด้วย
วิคะสายตาที่ส่งให้ครูคืออะไรคะ
ก็หนูรู้ว่าตอนอยู่ปสามหนูเคยร้องค่ะไปประกวดอยู่ค่ะ ค่ะ

ได้รางวัลรองชนะเลิศค่ะ เหรอ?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
น้องวิจะสู้หรือจะหยุดครับ
เขารอให้ช่วยอยู่แล้วนะครับทั้งหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับแสดงว่ามั่นใจนะครับ

เพราะน้องวิเป็นคนร้องเพลงชัดอยู่แล้ว

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ทนแขกไม่ไหว

ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้

แต่เงินมีไหม

ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์

ฉันรักจริงไม่ใช่หวังปอกลอก

เชื่อได้เชื่อได้

ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม

มันจะชวนให้คุณคงใจ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
แต่เงินมีไหม ระหว่างถ้ามี
เงินสักก้อนหนึ่งที่จะได้ขาเทียม
กับปากท้องคนในบ้านพ่อเลือกจ่ายอะไรก่อน เลือกจ่ายปากท้องคนในบ้านก่อนครับ เงิน สองหมื่นห้าพัน ที่จะเอาไปเปลี่ยน
ขาเทียมของตัวเองเนี่ยคุณพ่อคิดว่าจะหาได้ไหมฮะ ได้ก็คงจะลำบากนะ
เพราะว่าจะค่าโน่นค่านี่กะว่าจะได้แต่ก็ถึงเวลาแล้วก็ไม่เหลือพอที่จะซื้อได้ครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องวิร้อง